คู่รักชวนกันไปดูพลุวันแม่

แต่จู่เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรมากระแทกบริเวณหัวไหล่
ตรวจสอบดูมันคือกระสุนปริศนา
ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ชนบุรีนั่นเองค่ะ

พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ก็ได้รับแจ้งนะคะบอกว่ามีคนโดนกระสุนปืน
บริเวณสะพานเลียบชายทะเลตอนที่สี่
อยู่ใกล้กับสารารวมใจชนในเขตเทศบาลเมืองชนบุรี
ทีนี้ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยพอได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปค่ะ
ไปจุดที่เกิดเหตุไปเจอนายสากลเศรษฐรักษาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายสากลเป็นพนักงานในโรงงานนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชนบุรี
เขาโดนกระสุนปืนไม่ทราบชนิดไม่ทราบขนาดด้วย
บริเวณไหล่ขวานัดหนึ่งแล้วกระสุนฝังในนะคะ
จึงมีการช่วยเหลือเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
นายสากลเนี่ยยังมีสติค่ะก็ให้การให้ฟังบอกว่า
เขามากับแฟนสาวมานั่งดูพลุเป็นพลุวันแม่
บริเวณหน้าสารากลางจังหวัดชนบุรีนั่นแหละ
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วพอมาถึงตรงจุดนี้
นั่งได้ไม่ถึงห้านาทีแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเสียงพลุมันดังมาก
ก็เพลินกับการมองพลุดูพลุอยู่
แต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้มากระแทกที่ไหล่ขวา
พอถอดเสื้อดูปรากฏว่าอ้าวมันเป็นรอยเหมือนกระสุนปืนนี่
แต่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่ากระสุนปืนหรือเปล่าหรือว่ามาจากไหน
ซึ่งเพื่อนที่มาด้วยกันก็บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ
เห็นว่าร่างนายสากลเหมือนกับจะซุดลงไปแล้วล่ะ
ตอนนั้นก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรก็เดินไปดู
พบว่านายสากลโดนกระสุนปริศนาได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ทางด้านตำรวจค่ะก็เชื่อว่าอาจจะเป็นกระสุนที่มาจากลูกหลง
เพราะว่ามีคนอาจจะแอบยิงฉลองเนื่องในโอกาสวันแม่
กระสุนลูกหลงนี้พลาดไปโดนนายสากล
ทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไงก็ตามจะเร่งหาตัวมือปืน
มาสอบสวนแล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ